แล้วก็มาทำวิธีการจับผีปอบ

นี่คืออุปกรณ์ในการจับหรือจับอุปกรณ์

ที่บริเวณสาราประชาคมบ้านหนองขามหมู่สองตำบล
อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีครับ
จ้างหมอผีมานะ
มาจากมหาสารคามทำพิธีการปราบผีปอบ

ทำพิธีเอาเทียนหยดน้ำมนต์อยู่เนี่ย
เพราะว่ามันมีคนเสียชีวิตในหมู่บ้านต่อเนื่องกัน
นายทุนโภษีผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบอกว่า
การทำพิธีครั้งนี้เพื่อให้ชาวบ้านสบายใจ
ก็เป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากหมู่บ้าน
เงินที่จ้างหมอผีมาเนี่ยชาวบ้านเขาลงขันช่วยกันตามกำลังศรัทธา